มีเรื่องยิงกันตายเพราะความหึงหวงอีกแล้ว

ล่าสุดผู้ชายคนหนึ่งเป็นอดีตสามี

สวนยางพาราผู้ชายคนนั้นเป็นสามีใหม่ของอดีตภรรยาของเขา
เขาบอกว่าผมไม่ใช่อดีตสามีเพราะผมยังไม่ได้เลิกกับเมีย
แต่เมียผมนั่นแหละไปคบผู้ชายคนนี้
ซึ่งผมก็ไม่ใช่อดีตสามีสิผมต้องเป็นสามีคนปัจจุบันอยู่
แต่ภรรยาบอกว่าก็เลิกกันไปแล้ว
แต่เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตนะฮะ

ครอบครัวผู้เสียชีวิตร่ำให้คณะนำร่างของนายสุรินทรรองศักดิ์

ที่ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ศีรษะและหน้าท้อง
เสียชีวิตจมกองเลือดในสวนยางตำบลทุ่งลุยลาย
อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิเมื่อวานนี้
ภรรยาของผู้ตายให้ข้อมูลว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายเอกพลลบบำรุงเป็นสามีเก่าของตนเอง

ก่อนขอเข้ามอบตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้
เบื้องต้นรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงจริง

ตำรวจนำตัวนายเอกพลไปทำแผน

ได้จอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่ทางเข้า
และเดินเข้ามาในป่ายางระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร

พบผู้เสียชีวิตและอดีตแฟนสาวยืนเก็บยางอยู่ด้วยกัน
จึงแอบเดินไปด้านหลังและลั่นไกลใส่ไปหนึ่งนัด
ผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บและวิ่งหนี
จึงวิ่งไล่และลั่นไกลใส่ไปอีกหนึ่งนัด

จึงได้เอาปืนเจาะหัวผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งนัด
และได้วิ่งหนีมายังจุดที่จอดรถจักรยานยนต์ไว้

ขณะที่ทำแผนนายเอกพลได้ยกมือกราบขอโทษ
บอกว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจน้องก็ไม่น่าทำกับพี่แบบนี้
โตกับบ่น่าเฮ็ดกับอ้ายอ้ายก็ขอโทษตัวหลายๆเด้อลินเอ้ย ครับ ครับ หนึ่งพัน สามเดือน พอ เมื่อวานนี้ดื่ม

ไหมพี่ บ่ครับ บ่เมาเนาะ สาเหตุนี่เกิดจากอหย่างครับหึงหวงหรือว่า

ขอโทษด้วยครับขอโทษ สบายดี อืมครับ
มีอะไรอยากจะพูดถึงแฟนพี่ไหมครับ
ให้เลี้ยงดูลูกดีๆนะครับ
ด้านนางบังออนรองศักดิ์อายุหกสิบเอ็ดปี

นายรินไปอาศัยอยู่ที่สวนยางมาประมาณสองปี
และเมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาลูกชายกลับมาหาที่บ้านและบอกว่า
ผู้ก่อเหตุไปหาเรื่องที่สวนยางและมีการทำร้ายร่างกายกันขึ้น
จนถึงเช้าวันที่เกิดเหตุมีรางบอกเหตุคือลูกชายโทรมาหาบอกว่า
ขอขี้ยางไปขายสองถุงเพื่อเอาเงินไปซื้อกาแฟกิน
และพูดทิ้งท้ายว่าผมจะเป็นคนดีของแม่นะและวางสายไป
นางบังออนบอกว่าขออโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุทุกอย่าง
จังได้เหมือนกันเกิดเร็วนะถ้าว่าอีสังอีโก๊ดแค่นอะไรก็
คือลูกแม่บ่คืนมาคือเก้าองค์สินะ ให้เข้าไปซะ
ลูกเมียก็ให้ให้เขาไปสบายซะ ถือว่าคนถือว่าคนอยู่นี้ก็รับกรรมไป
นางนุชนาถทองมีสีแฟนผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
เลิกกับผู้ก่อเหตุมาประมาณหกเดือนแล้ว
และหลังจากที่เลิกรากันก็ได้มาพูดคุยกับผู้ตายได้ประมาณหกเดือนเช่นกัน

และให้อภัยคนที่ก่อเหตุเพราะไม่อยากมีเวรกรรมต่อกันอีก

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนส่งฝากค้างศาลต่อไป
อภิวัฒน์ สุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน